โอ้โหพ่อค้าแม่ขายเยอะแยะเลยผู้คนยังไม่ค่อยเยอะบางตา
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้เราเตือนกันไปว่าอาจจะมีฝนตกหนักบ้างเบาบ้างบางพื้นที่
แต่ดูเหมือนว่าจะหนักกว่าที่คิดเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ส่วนวันนี้ดูจากโมเดลแล้วเนี่ยนะคะดูเหมือนว่าฝนก็จะเคลื่อนหายไปแล้วนะคะ

ดูข้อมูลกันจากแผนที่ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
สีขาวนั่นคือเมฆนะคะเมฆจะปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกภาคกลาง
รวมถึงภาคอีสานตอนล่างและภาคใต้เล็กน้อยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้บริเวณภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานยังคงพอมีฝนอยู่บ้าง
ถ้าดูชัดเจนนะคะจากเส้นแผนที่อากาศเนี่ยนะคะ
เราจะเห็นว่าเส้นพันสิบสองคือสีแดงเป็นเส้นร้อนชื้นซึ่งมันทำให้เกิดฝนได้
แล้วก็เส้นพันสิบเนี่ยอยู่ตรงกลางกรุงเทพมหานครพอดีก็แปลว่าช่วงนี้มีฝน
ส่วนตอนบนค่ะเป็นเส้นหนาวมาเยือนแล้วแปลว่าอุณหภูมิเนี่ยนะคะก็จะเริ่มหนาวเย็นอีกครั้ง
ประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ
ถ้าดูโมเดลของภาพที่เกิดขึ้นนี้นะคะเป็นโมเดลฝนนะคะ
จะเห็นว่าสีฟ้ายังคงปกคลุมอยู่
ตั้งแต่ตีสี่แล้วค่ะกรุงเทพมหานครก็ตกแถวมีนบุรีหนองจอก
แต่เดี๋ยวกลุ่มฝนเนี่ยจะเคลื่อนต่ำลงไปนะคะ
แถบภาคใต้ตอนบนรวมไปถึงอ่าวไทย
รวมถึงภาคตะวันออกก็ยังคงมีฝนอยู่บ้างนะคะ
ส่วนคลื่นไม่มีอะไรวันนี้ทั้งอ่าวไทยทั้งอันดามัน
คลื่นสงบดีทะเลเรียบเลยนะคะเป็นภาพลักษณะแบบนี้
ส่วนภาพของอุณหภูมิดูที่นี่เลยนะคะ
สีเขียวนี่คืออุณหภูมิหลักสิบองศานะคะ
สีเหลืองเหลืองก็ประมาณสักยี่สิบองศาโดยเฉลี่ยแล้ว
อุณหภูมิตอนเช้ากับช่วงค่ำก็จะเย็นสบาย
ช่วงกลางวันก็จะแดดร้อนหน่อยเป็นลักษณะเหมือนกับว่าฟ้าปิดสลับกับแดดออกนะคะ
ในช่วงของกลางวันนี้นะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพกัน
แล้วก็เตรียมพร้อมเรื่องของการเดินทางกันด้วยนะคะ
อยากจะชวนคุณผู้ชมไปที่ดอยอินถนนกันหน่อยค่ะ
ไปดูภาพความสวยงามของดอกกุหลาบ
หลายคนก็คงอยากจะดูใช่ไหมคะเพราะว่าใกล้กับเทศกาลวาเลนไทยกันแล้ว
กุหลาบที่ว่านี้นะคะก็คือกุหลาบพันปีค่ะ

ตอนนี้เบ่งบานสะพรั่งสวยงามรับเดือนแห่งความรัก
ให้ครอบครัวให้คู่รักได้ไปถ่ายรูปกันแล้ว
ซึ่งปีนี้ทางอุทยานมีกิจกรรมถ่ายรูปคู่ดอกกุหลาบพันปี
แล้วก็ติดแฮชแท็กวันแห่งความรัก
เล่าเรื่องราวความประทับใจเกี่ยวกับการเที่ยวดอยอินถนนด้วย
แล้วก็แชร์ไปในหน้าเพจของทางกรมเนี่ยนะคะ
มีโอกาสได้ลุ้นรับหมวกคู่และแก้วไม้ไผ่รักโลกเป็นที่ระลึกกันด้วย
ความสวยงามแบบนี้ก็หาเที่ยวหาชมกันได้นะคะบนยอดดอยอินถนนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพังงาใครที่อยากจะไปชมทะเลหมอก
บอกได้เลยว่ามีเหมือนกันบนยอดภูตาจออำเภอกระโปรงค่ะ
อุณหภูมิเย็นสบาย สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส
มีนักท่องเที่ยวไปกางเต็นท์ค้างแรมขึ้นไปรอชมแสงอาทิตยามเช้ากันมากมายนะคะ
ซึ่งบนยอดภูเนี่ยจะเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดในจังหวัดพังงา
ชมวิวได้สามร้อยหกสิบองศาพอตื่นเช้ามารอดูพระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้

ส่วนตอนเย็นก็เฝ้ารอดูพระอาทิตย์ตกฝั่งทะเลอันดามันได้นะคะ
เนี่ยค่ะทะเลหมอกภาคใต้นะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ว่าภาคเหนือมีอย่างเดียวเท่านั้นภาคใต้ก็มีด้วยนะคะ
เป็นความสวยงามตามธรรมชาติแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ในแต่ละช่วงฤดูกาลด้วยค่ะ
สำหรับตรุษจีนที่จะถึงนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนก็ต้องมีการปรับตัว
ทั้งการใช้ชีวิตการซื้อของแล้วก็อย่าลืมปรับตัวกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ด้วยนะคะ
ด้วยความเป็นห่วงบรรยายแล้วกลับมาติดตามกันใหม่